จากกรณีของคุณแม่ของหญิงลี
ก่อนหน้านี้บอกว่าคุณแม่ได้รับอุบัติเหตุ
แล้วก็นี่แหละฮะทุกคนตกอกตกใจแล้วก็เล่าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็หลังจากนั้นก็โพสต์ว่าคุณแม่ได้รับการผ่าตัดแล้ว
แล้วก็อาการก็ยังคงต้องเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด

กุมภาพันธ์หกมีนาคม
มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง ช่วงบ่ายสาม
ใช่ครับทางผู้สื่อข่าวก็ตามติดอาการของคุณแม่ของหญิงลี
ซึ่งยังพบว่าอาการนั้นยังวิกฤตนะครับ
คณะแพทย์ผ่าตัดนำเลือดข้างในสมองออก
แต่แพทย์เชื่อว่าจะหายเป็นปกติ
แล้วก็ไปดูวินาทีที่ทางผู้ก่อเหตุนะฮะคู่กรณีเนี่ย
มากราบขอโทษแม่หญิงลีถึงที่เตียงผู้ป่วยเลยครับ
นี่แหละครับซึ่งเป็นคนขับรถกระบะคู่กรณี
เข้ากราบขอโทษนางบุญล้อมศรีจุมพลถึงเตียงผู้ป่วย
โดยมีนางสาวธิดารัฐศรีจุมพลหรือว่าหญิงลี
บอกว่าแม่ได้ให้อภัยคนขับแล้ว
ทีนี้ฟังเสียงของหญิงลีหน่อยครับ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ แต่ผมก็ยอมรับว่าผมผิด ผิดที่ว่าผมเมาครับ ครับ ผมกินเหล้า ระวังอยู่ครับ มีสติอยู่แต่ว่ามันเอารถไม่อยู่ เพราะว่ามันผมก็ตกใจเหมือนกัน ผิดยังไงอะผิดยังไงเรา ขับรถไม่ระวัง
เป็นเสียงของคนขับรถกระบะที่ชนคุณแม่ของหญิงลีนะครับ
สำหรับอาการของคุณแม่ของหญิงลีนะครับ
หลังถูกส่งเข้ารับการรักษาตัว
ด้วยอาการเลือดข้างในสมองทั้งสองข้าง
อุบัติเหตุรถชนเมื่อบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมา

เพื่อรับการผ่าตัดเลือดคั่งเมื่อกลางดึกวันอังคารนะครับ
โดยมีหญิงลีเฝ้าดูแลอาการของแม่

คณะแพทย์พร้อมหญิงลีแล้วก็พ่อของหญิงลี

โดยแพทย์บอกว่าได้ผ่าตัดนำเลือดข้างในสมองออก

ส่วนอาการบาดเจ็บที่เท้ายังไม่พบกระดูกหัก
และมั่นใจว่านางบุญล้อมได้ออกไปให้หญิงลี
ได้ดูแลอย่างแน่นอนนะครับ

ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันจันทร์
เป็นภาพที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาตัวเอง
แล้วก็ต่อหน้าคุณพ่อรถกระบะพุ่งชนร่างของแม่กระเด็น

ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่หญิงลีบรรยายอยู่ในโลกโซเชียลเช่นเดียวกัน
แต่ว่าเราฟังเสียงการเล่าเหตุการณ์จากปากของหญิงลีกันครับ
ชีวิตให้มีความสุข สมกับที่ลูกมีเงิน สมกับที่หนูสำเร็จในชีวิต

แม่ก็พูดคำว่าอย่าพูดคำว่าตายบ่อยหลาย
หญิงผ่านอุบัติเหตุเฉียวชนฉลับ บ่อย
แล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะ

ทางด้านของนายไตรโกบุตรฝ่ายประชาสัมพันธ์แกรมมี่โกลด์นะครับ
เปิดเผยว่าทางแกรมมี่พร้อมจะดูแลครอบครัวของหญิงลี
ซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดอย่างเต็มที่ครับ